เพื่อร่วมพิธีสวดอภิธรรมคุณวิชัยศรีวัฒนประภาที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ
นำทีมผู้บริหารทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะรวม สามสิบ คนนะครับ
โดยเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ท่ากาศยานดอนเมือง
ก่อนที่จะเดินทางต่อมายังวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
ในการนี้ก็นำทีมมาโดยโค้ชปูแอลนะครับผู้จัดการทีมพร้อมกับนักเตะแกนหลักอย่าง
เวสมอร์แกน กัปตันทีม เจมี่วาร์ดี้ แคชเปอร์ชไมเคิล ผู้รักษาประตู
ฮาลีแม็กไวและชินจิโอกาซากินะครับ
เพื่อร่วมพิธีศพคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรในวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนนี้
ก่อนที่จะเดินทางกลับอังกฤษในวันพรุ่งนี้ในช่วงค่ำครับ

อนุญาตให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
มีการยืนเอาไว้อะไรให้แก่คุณวิชัยศรีวัฒนประภาในนัดประเดิมสนามของศึกชิงแชมป์อาเซียน
คู่ระหว่างติมอลเลสเตย์กับทีมชาติไทย
ในวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ได้ส่งสารแสดงความเสียใจผ่านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยครับ